คุณผู้ชมคะมาติดตามอีกหนึ่งโครงการดีๆจากปตทเนี่ยนะคะ
ที่จะมอบให้เพื่อสืบสารตามรอยของในหลวง
เราไปติดตามโครงการดีๆนี้จากปตทพร้อมกันเลยค่ะ
น้องๆนักเรียนระดับประถมศึกษา
มัธยมศึกษาและอุดมศึกษา
ที่เรียนดีแต่ขาดแคลนทุนทรัพย์ สองพันห้าร้อย คน
จาก หกร้อยสามสิบสี่ โรงเรียน รอบพื้นที่ปฏิบัติงาน
ของบริษัทปตททั่วประเทศ
เข้ารับทุนการศึกษารวมกว่า สิบ ล้านบาทในงาน
พิธีมอบทุนการศึกษาปตทประจำปี สองพันห้าร้อย
ซึ่งจัดขึ้นอย่างต่อเนื่องเป็นปีที่ ยี่สิบเอ็ด
เพื่อมุ่งพัฒนายาวชนของชาติ
พร้อมสืบสารพระราชปนิษฐาน
ของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดช
ที่ทรงมุ่งเน้นพัฒนาการศึกษา

ที่จะช่วยสร้างความมั่นคงให้ประเทศ

ก็จะเป็น เยาวชนที่มีความประพฤติดีเรียนดีนะครับ
ซึ่งก็ต้องขอแสดงความยินดีกับน้องๆเหล่านี้ด้วยนะครับ
แล้วก็เรามองว่าน้องๆเหล่านี้ก็จะเป็นอนาคต
ของเยาวชนของเราที่จะพัฒนา
ของประเทศประเทศของเราไปในอนาคตที่ดีนะครับ

มัธยมศึกษาตอนต้นทุนละ ห้าพัน บาท
มัธยมมาศึกษาตอนปลายทุนละ หกพัน บาท
และระดับอุดมศึกษาทุนละ หนึ่งหมื่น บาทค่ะ
นอกจากนี้ปตทยังได้สนับสนุนโครงการการศึกษาอื่น
เช่นโครงการจัดหาหนังสือเข้าห้องสมุด
โครงการประกวดศิลปกรรมปตท.
และโครงการค่ายปิโตแคมป์สู่แชมป์ปิโต